มีการพยายามนำผู้บาดเจ็บนะครับจากการประทะที่เราได้ยินเสียงกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ออกมาจากจุดประทะที่ระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับกลุ่มเสื้อเหลืองนะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศขนาดนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีจะมีการนำกลุ่มผู้บาดเจ็บนะครับ
ออกมาจากจุดปะทะกันที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้มีบาดเจ็บออกมาประมาณ สองถึงสาม รายและมีการอ้างนะครับจากกลุ่มผู้ชุมนุมอ้างว่ามีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอยู่ด้านใน
แต่เรายังไม่เห็นนะครับว่าผู้ที่ถูกยิงนั้นถูกยิงจริงหรือเปล่าหรือเป็นคำกล่าวอ้างนะครับ
แต่ตอนนี้มีการกันพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้รถพยาบาลเนี่ยเข้าไปด้านในหลังจากที่เราได้ยินเสียงคล้ายกับ ประทัดนะครับ
นี่ออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมมีการนำรถเอ่อ
ผู้บาดเจ็บออกมานะครับ ออกไปแล้ว
ขนาดนี้บรรยากาศค่อนข้างชุนละมุนจริงนะครับตอนนี้จะให้มีการมีมวลอากาศอาชีวะเพื่อคุมพื้นที่บริเวณจุดตรงนี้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
ตอนนี้เหตุการณ์ค่อนข้างชุนละมุนจริงหลังจากที่เราได้ยินเสียงคล้ายกับประทัดนะครับและได้รับการยืนยันว่าเป็นเสียงประทัดจริงนะครับที่อยู่บริเวณจุดตรงนี้
บรรยากาศค่อนข้างชุนละมุนจริงนะครับ
นี้จะให้มีการมี มวล

ทราบว่าตอนนี้มีการถูกยิงด้วยหรือเปล่า

รับบาดเจ็บมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ทราบว่ามีผู้ถูกยิงด้วยนะครับแต่
ยังไม่แน่ใจว่าถูกยิงตรงไหน
นะฮะจากจุดที่เกิดการ

ทัดและมีเสียงปืนด้วย

กลุ่มตอนนี้ได้ยุติลงไปแล้ว

นี้ว่าเป็นอย่างไร

ขณะนี้มีกาดของผู้ชุมนุม

นะครับแล้วก็มีการกันกลุ่ม

ตอนนี้มีการเรียกรถพยาบาล

มีการเรียกรถพยาบาล

บอกว่ามีคนโดนยิง

นะครับว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

ทราบว่าด้านในได้เกิดอะไรขึ้นบ้าง

น่าจะมีผู้ได้รับบาด

ผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นโดนอะไรนะครับ
ซึ่งได้นั่งรถข่าวออกมา

นี้มีการฮือเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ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

มีการเคลียร์พื้นที่ให้สื่อด้วยนะครับมีการเคลียร์พื้นที่ให้สื่อออกเปิดทางนะครับ

ซึ่งคาดว่าด้านในน่าจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับน่าจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งน่ะ
แต่มันไม่ทราบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นโดนอะไรนะครับซึ่งได้นั่งรถข่าวออกมา
มีการชุนละมุนกันอยู่

นี้ประกาศให้ถอยอีกแล้วนะครับน่าจะนำผู้บาดเจ็บ